ประเด็นร้อนทางการเมืองคงหนีไม่พ้น
เรื่องนี้นะฮะนายกรัฐมนตรี
สั่งปลดเราใช้คำนี้ได้ใช่ไหม
ถ้าไปดูตามกฎหมายมาตรา๑๗๑ของรัฐธรรมนูญนะ

แต่ถ้านายกพูดถึงมาตรา๑๗๑แน่นอน
ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการปลดออกได้นะฮะ
เรื่องนี้ต้องให้อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
วิเคราะห์ในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่ใครที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกสมัยที่ ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ย เราจะเรียนรู้ปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องครับค่ะ
ฟ้าผ่าได้ดีกว่าคนในเมือง เวลาฟ้าแลบในต่างจังหวัดเนี่ย ครับ
ชนบทที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหแสงสว่างมันจะวาบเลยนะ
สว่างไปทั้งทุ่งว่างั้นเถอะแล้วหลังจากเห็นฟ้าแลบผ่านไปแค่อึดใจ
เราก็จะได้ยินเสียงร้องคลืนคลืนอันนั้นเรียกว่าฟารอง
แล้วสักกระเดี๋ยวก็มีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาอันนี้จะตามมาเลยครับ
ธรรมชาติบนฟ้ามันบอกว่าเมื่อมีฟ้าแลบมีฟ้าร้องก็ต้องมีฟ้าผ่า
ฟ้าแลบฟ้าร้อง มาสี่ห้าวันแล้วครับ เมื่อวานนี้ฟ้าก็ผ่า
ตู่เชือดปลดฟ้าผ่าธรรมนัส คู่หูนรุมน สังเวยไปด้วย
หัวข่าวที่ตามมาเป็นการอธิบายความ แทบจะไม่ต้องถามถึงเหตุผลเลยครับ
เพราะว่าที่เราตามข่าวก็รู้รู้กันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หัวข่าวก็ลึงพาดหัวว่าถอนแค้นเกมซักฟอก บิ๊กตู่ลั่นผมทำเอง
มาฝ่ายร้อยเอกธรรมนัฐเมื่อวานนี้รีบแถลงข่าวทันควันเลยครับ
เพื่อจะโชว์ว่า ตนเป็นฝ่ายลาออกเองนะ ได้เตรียมการลาออกไว้หลายวันแล้วด้วย
เป็นที่มาของข่าววันนี้ว่าธรรมนัสโชว์ใบลาออก เจ้าตัวแก้เกี้ยว ไม่อยู่รับใช้
เรื่องลาออกเองหรือถูกปลดออก สำคัญครับในทางการเมือง
มันสำคัญในเชิงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิ มันมีความหมายต่างกันมาก
ลาออกเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความทรนง ความมีศักดิ์ศรี รู้ว่าทำผิดไปแล้ว
แพ้กล้าทำก็กล้ารับเชิดหน้าชูคอลาออก
ถ้าอย่างนี้ในวงการเมืองก็ถือว่ามีศักดิ์ศรี แต่ถ้าอยู่ให้เขาปลดออก
มันเป็นสัญลักษณ์ของความถูกทอดทิ้งถูกเท ถูกไล่
ในทางการเมืองเนี่ยเสียฟอร์มหมดรูป ฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสจึงพยายามจะอธิบายว่า
ลาออกเอง เตรียมการไว้หลายวันแล้ว แต่คนที่ยืนยันว่า
นี่คือการปลดออกคือคนนี้ครับ ดรวิศนุเครืองาม
วิศนุก็อ้างรัฐมนูลเหมือนที่คุณบุ๊กพูดเมื่อสักครู่นั่นแหละ
คือท่านบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการปลดออก
เนื่องจากในตัวพระบรมราชองค์การอ้างรัฐมนูลมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ที่บรรยัติไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ
ในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ
นี่ แต่ในคำถามที่ตามมาจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อ
สิ่งที่เราต้องจับตาดูความเป็นไปของรัฐบาล กับสองความเป็นไปของพรรคพลังประชารัฐ
เอาเรื่องความเป็นไปของรัฐบาลก่อน ถึงแม้นายกจะบอกเมื่อวานว่ายังไม่ปรับ
คอรมอตอนนี้ แต่ว่าในสิ่งที่ควรจะเป็นยังไงสุดท้ายก็ต้องปรับครับ
จะปล่อยให้ตำแหน่งว่างอยู่เฉยสองตำแหน่งนานเกินไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้
มันต้องปรับ จะปรับยังไงล่ะ ปรับเล็กหรือปรับใหญ่
จะปรับแบบตอบสนองฝ่ายการเมืองหรือปรับแบบตอบสนองความต้องการของประชาชน
มันเป็นเรื่องหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางสองแพรก
ถ้าปรับตอบสนองฝ่ายการเมืองไม่ยากหรอกครับ
ตั้งคนในพักประชารัฐเข้ามาอีกสองคน
มาแทนร้อยเอกธรรมนัฐแทนคุณนรมนแค่นั้นก็จบ
ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาไม่ต้องสลับไปสลับมาเดี๋ยวมันจะเกิดแรงกระเพื่อม
ทำยังไงให้แมลงกระเพื่อมน้อยที่สุดแล้วก็จบ แต่คำถามคือประชาชนจะได้อะไร
แต่ถ้าปรับเพื่อสนองความต้องการของประชาชน
อันนี้ฟังดีดีนะครับ คือต้องถือเวลาได้เรื่องแล้วปรับยกเครื่องใหม่
ปรับหลายตำแหน่ง ปรับโดยสัญหาคนดีคนมีความรู้ความสามารถ
เข้ามาเป็นรัฐมนตรีให้เหมาะสมกับหน้าที่จริง
แล้วไม่ต้องคำนึงถึงโคต้า ไม่คำนึงถึง สัดส่วน
เอาชนิดที่ว่า พอประกาศชื่อคนนี้ขึ้นมาแล้วคนร้องอ๋อ
คนร้องบอกโอเค คนบอกใช่เลย คนบอกเหมาะสมเลย
ถ้าปรับเอาคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานสู้กับปัญหาสารพัดสารพัน
ของประเทศอยู่ตอนนี้ ในช่วงที่รัฐบาลมีเวลาเหลืออยู่ปีกว่า
ทำได้ครับทำได้โดยไม่ต้องวอกแวกกับโคต้าการเมือง
ของภาคการเมือง ไม่ต้องวอกแวกว่าในสภา
ใครจะยกมือให้หรือไม่ยกมือให้ เพราะอะไรหรือครับ
เพราะสิ่งที่เหลือเวลาที่เหลือปีกว่าเนี่ย
ความจำเป็นที่จะต้องอาศัยเสียงโหวตจากสอสอ เพื่อให้รัฐบาลอยู่รอดเนี่ย
เกือบจะไม่มีแล้ว พรบงบประมาณผ่านแล้วนี่ครับ
สมัยก่อนถ้าพรบงบประมาณไม่ผ่านรัฐบาลต้องลาออกอ้าวอันนี้ก็ผ่านแล้ว
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องใหญ่เลยต้องอาศัยเสียงโหวตให้ผ่าน
อ้าวก็ผ่านไปแล้ว ฉะนั้นถ้ารัฐบาลปรับคอรมอ
โดยไม่คำนึงเสียงในสภาหาคนเก่งคนดี
คนมีความรู้ความสามารถจริงเข้ามา ก็ไม่ต้องกลัวเสียงในสภา
เสียงมันอาจจะปริ่มปริ่มน้ำ หรือเสียง อาจจะไม่ผ่าน
แต่ถ้าไม่ใช่กฎหมายสำคัญสำคัญก็ไม่เป็นไร
อยู่กันไปอย่างนั้นขอให้เอาคนเก่งคนดีคนจริงมาทำงาน
อันนี้หมายถึงว่านายกรัฐมนตรียังไม่ลาออกนะ แต่ถ้านายกเลือกลาออกมันก็จบ
แต่ถ้าไม่เลือกลาออกแล้วจะอยู่ต่อการปรับคอรมอ
ที่จะทำให้ประชาชนมีความหวังมีสูตรนี้สูตรเดียว
สูตรเอาคนดีคนเก่งเข้ามาไม่ต้องคำนึงถึงโคต้าของพัก
ไม่ต้องคำนึงถึงว่าคนในพักจะว่ายังไง ขอให้หาคนเก่งคนดีให้คนได้
ฝีไม้ลายมือว่าทำงานจริงแก้ปัญหาประชาชนจริง
อันนี้แหละจะฟื้นศรัทธาขึ้นมาได้ ในช่วงปีกว่าที่เหลือ
ทำในช่วงปีสุดท้ายของความเป็นรัฐบาล ทำในสิ่งที่
ตรงใจประชาชนทำในสิ่งที่ไม่ต้องไปแคร์เสียงการเมือง
เพราะถ้าเลวร้ายที่สุด
ที่จะเกิดขึ้นก็คือยุบสภา หรือลาออก
ดีกว่าที่จะประคองให้รัฐบาลอยู่ครบเทอม แต่ว่าปัญหาของประเทศทับถม
แล้วมันก็ดำดิ่งลงไปทุกวัน คนที่นั่งอยู่ในคณะรัฐ
มนตรีก็แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่มีความสามารถเพียงพอ
ไปไม่ถึงต้องหาคนมือถึงเข้ามา
สูตรแบบนี้เนี่ย พลเอกเปรมตินสุรานนท์
เคยใช้มาแล้วครับ บางช่วงบางเวลาที่มันเกิดปัญหารุมร้าว
ท่านถูกบีบ ไม่มีปัญหาเลยครับ
ท่านก็ตัดสินใจ ยุบสภาเลือกตั้งเข้ามาใหม่
ก็ได้มาเป็นรัฐบาลต่อแต่สิ่งที่ได้คือ
ท่านได้ตั้งคนที่มีความรู้ความสามารถจริง
ไม่อาศัยโคต้าพักการเมือง ท่านอาศัยโคต้าของท่านนี่แหละ
ไปหาคนเก่งมา นายกเองก็ใช้วิธีการ
มีโคต้าของท่าน โดยไม่ต้องคำนึงถึงโคต้าของพัก
แต่ท่านยังหาคนเก่งคนดีมาได้ไม่พอไง
มันไม่ถึงขั้นที่จะบอกคนร้องอ๋อร้องโอเค
มันยังไปไม่ถึงตรงนั้น เอาสิครับ
ใช้เวลาช่วงหนึ่งปีกว่าที่เหลือ
สัญหาคนดีและปกป้องเขาให้ได้
อย่าให้การเมืองมายุ่งกับเขา ให้เขาทำงานให้ได้
ให้เขามาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจให้เขามาแก้ปัญหาเรื่องโควิด

มีคนดีอีกเยอะคนเก่งอีกเยอะ

ถ้าเขากล้าเข้ามาและนายกทำให้เขากล้า
ผมว่าปีกว่าที่เหลือของรัฐบาลนี้

ส่วนความเป็นไปในพักพลังประชารัฐเนี่ย

มายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ
ในอดีตก็เคยมีพักแบบนี้

คือเป็นพักที่
ตั้งพักขึ้นมาก็กวาดต้อนลีพล
บรรดาดาวกระจายทั้งหลายหลายค่ายหลังสังกัด

เป้าหมายว่าจะเอาชนะทางการเมือง
แล้วมาเป็นรัฐบาลแล้วแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกัน

แล้วความที่มาจากหลายค่ายหลายสังกัด
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายมาพักเดียวแต่หลายมุ้ง

ไม่มีรากร่วมกันเห็นมาเยอะแล้วครับ
พักการเมืองที่โตมาแบบรวมดาวกระจายแบบนี้
พอถึงจุดหนึ่งก็เข้าตำรา
มาทางไหนก็ไปทางนั้น
สุดท้ายขึ้นมาก็แยกย้ายกันไป
บ่อปลาที่มีอาหารน้อย
ปลาก็ตะเกียกตะกายไหว้ไปหาบ่อปลาที่มีอาหารมากกว่า
นี่คือสัจธรรมทางการเมืองที่ปฏิเสธไม่ได้จริง
ฉะนั้นย้ำอีกทีนึงว่า
ครึ่งหลังของเทอมรัฐบาล
เราอยากเห็นเหมือนดูหนังฝรั่ง
หนังฝรั่งเนี่ยช่วงแรกแรกอืดหน่อยครับ
แต่ว่าพอโอช่วงหลังเท่านั้น
เดินเรื่องเร็วตื่นเต้นครับ
ถ้านายกจะปรับคอลโลมอทั้งที

คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามนะดูหนัง

ว่าช่วงท้ายจะเป็นยังไงนะครับ